ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดดีกว่าจังหวัดยาลาเนี่ยต้องบอกเลยว่า
มีความหลากหลายทางด้านศาสนามาก
พุทธคริสต์อิสลามซิกค่ะ
แล้วก็วัฒนธรรมก็หลากหลายอาหารการกิน
ก็มีทั้งอาหารไทยอาหารจีนและอาหารอิสลามด้วยนะคะ
วันนี้คุณยุธยาตุ้มมีจะพาเราไปดูความหลากหลาย
ทางวัฒนธรรมอาหารการกินและศาสนา

ร้านไฮพังร้านเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี
ยังคงสภาพความคลาสสิกไว้ได้ดีทีเดียวครับ
อยู่ถนนสายกลางซึ่งเป็นย่านธุรกิจเก่าของเมืองยะลา

ต่อกิจการจากคุณพ่อมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว

ก็มีความคล่องแคล่วทั้งชงชากาแฟ
หรือจะเป็นขนมปังปิ้งปลาท่องโกปิ้ง
ก็ใช้เตาถ่านหอมเชียวครับ
เปิดร้านตั้งแต่หกโมงเช้าหมดก่อนเที่ยง
ลูกค้าก็มีความหลากหลายทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน
ชาวไทยพุทธมุสลิมก็ทานได้เหมือนกัน

นั่งพูดคุยอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐชิว
กินไข่ลวกอร่อยๆแบบวิถีชาวยะลากันครับ
รองท้องสัมผัสบรรยากาศเช้าๆในเมืองยะลาแล้ว
ก็ต้องไปชิมอาหารที่ทำให้อิ่มท้องกันบ้าง

ร้านอาหารไทยอิสลามโภชนา
ขายมากี่ปีแล้วนะครับ หกสิบปีตึกนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยอะค่ะ ก็ปีนี้ปีที่

ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง

ค่ะ อ๋อรุ่นที่สามแล้ว ค่ะใช่รุ่นที่สาม

ว่า เอ่อเรา
จำได้บางทีจะมีลูกค้าประจำเยอะนะคะเราก็จะจำได้ว่าคนนี้ทานอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถือเป็นร้านขวัญใจชาวยะลาเลยนะครับ
เพราะอาหารอร่อยแม่ค้าเป็นกันเอง

กินกับข้าวสามอย่างที่หุงรวมกันนั้น

ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสังหยด ยังมีโรตี มัตตบะเนื้อ
ข้าวยำ ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวปลาหลังเขียวทอด
หลายอย่างเหลือเกินนะครับ งานนี้อิ่มท้องแน่นอน
หลังจากอิ่มท้องด้วยอาหารแบบท้องถิ่นผสมกลิ่นอายวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วนะครับ
เริ่มกันที่ศาสนาอิสลาม มีมัสยิดกลางจังหวัดยะลาที่มีความสง่างาม
ศึกษาธิการ สูง สาม ชั้น หออาซานสูง สามสิบแปด เมตร มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่สอดแทรกเส้นกรอบทรงสุเหร่าไว้อย่างกลมกลืนครับ
นอกจากนี้ยังมีมัศยิตโรงเรียนพัฒนาวิทยาที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามเช่นกันครับ
ชาวไทยมุสลิมใช้ประกอบศาสนกิจ ศึกษาศาสนาแล้วก็เรียนรู้บทบัญญัติต่างๆ
จากนั้นไปชมคริสตจักรยาลาที่อยู่คู่เมืองนี้มากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
และเพิ่งสร้างหลังใหม่ขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมสำคัญ
มีกิจกรรมทุกวันอาทิตย์เลยครับ
และที่เมืองยาลายังมีวัดซิกอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี
ซึ่งก็ได้ปรับปรุงแล้วก็มีผู้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันด้วย
นอกจากนี้ยังมีมูลนิธิแม่กอเหนียวยะลา
ศาลเจ้าที่คนไทยเชื้อสายจีนเคารพนับถือใช้ประกอบพิธีตามแบบชาวจีนเรื่อยมา
และยังมีพระมหาธาตุเจดี วัดนิโรธสังคาราม ตำบลสเตง อำเภอเมืองยะลา
เป็นวัดประจำจังหวัดที่ชาวพุทธเข้าไปประกอบพิธีทางศาสนาเป็นประจำครับ
รวมถึงวัดถ้ำคูหาพิมุก เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่มรื่น
ด้วยสายน้ำล้อมภูเขาสวยงามทีเดียวนะครับ
อยู่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง
เดินไปข้างบนก่อนเข้าถ้ำก็จะมียักษ์วัดถ้ำ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นยักษ์ศักดิ์สิทธิ์เสมือนเจ้าเขาที่ปกปักรักษาภูเขาแห่งนี้ครับ
ภายในถ้ำก็จะมีพระพุทธศัยญาติก่อด้วยอิดถือปูน
ศิลปะสมัยอยุธยา ถ้ำนี้เคยพบพระพิมพ์ดินสมัยทวารวดี
ทั้งเก่าและใหม่จำนวนมากให้ได้สักการะด้วยครับ

พลบค่ำก็ยังเห็นบรรยากาศที่คึกคัก
โดยเฉพาะย่านห้าแยกในตัวเมืองยาลา
มีร้านที่วัยรุ่นชอบไปนั่งทานโรตีน้ำชาคึกคักมากๆครับ
ผมเองก็ต้องไปสัมผัสบรรยากาศซะหน่อย
แต่คาดว่าจะไม่สัมผัสบรรยากาศธรรมดาแล้วสิครับ
จัดเต็มตามที่เจ้าของร้านแนะนำ
โดยเฉพาะโรตีทิชชู่แผ่นใหญ่กรอบถูกใจวัยรุ่น

ก็เลยต้องใช้ทิชชู่เช็ดมือด้วย

และยังมีอาหารหลากหลายเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงประมาณเที่ยง คืนครับ
เจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าก็จะแน่นร้านแบบนี้ไปจนถึงปิดร้านเลยทีเดียวครับ
แค่วันเดียวก็ได้เห็นความหลากหลายทั้งกลุ่มคนศาสนาอาหารที่อร่อยมากๆ
บรรยากาศโดยรวมลงตัวสุดๆ
บอกเลยว่าต้องมาเยือนหลายๆครั้งเลยนะครับ
สำหรับเมืองยะลา ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน